ลูก

นั่งนั่งหน่อย
ครับ เดี๋ยวเขาจะสัมภาษณ์กันนะคะ
อะไรครับ คือวันนี้นะครับผมก็มาให้ปากคำเพิ่มเติมครับ ยืนยันว่า
ผมไม่เอาผิดอะไรน้องบอยแล้วครับผม
กรณีเพราะอะไรคะ จริงๆ

ผมไม่ได้แจ้งความอะไรตั้งแต่แรกอยู่แล้วครับอาจจะเป็น

แล้ว ผมก็รู้สึกผิด มากๆ แล้วครับที่แบบ โอ้ยโทรศัพท์ นะ
ตอนนี้มันมันแย่จริงครับ

ผมก็เลยอยากจะมา
ให้ปากคำเพิ่มเติมยืนยันครับ
ว่าผมไม่ไม่เอาเรื่อง

ที่บอกว่าเราไม่ได้แจ้งความมาตั้งแต่ต้นเนี่ย
ขัดกันกับครั้งที่มาพบพนักงานสอบสวนครั้งแรกนั้นไหมฮะ

จริงก็คือไม่ได้ไม่ได้แจ้งความครับ
คือแค่มาให้ปากคำเพิ่มเติม

วันนั้นที่เรามาหาตำรวจเนี่ย เราได้แจ้งความ

คือวันนี้ที่มาให้ปากคำนะครับเพราะว่า

เพราะฉะนั้นนะครับ ผมขอโทษ

อยากจะขอโทษ พี่สื่อมวลชนนะครับที่ ที่รบกวนหลาย ๆ ครั้ง

ขอโทษผู้ใหญ่
หรือผู้ใหญ่ทุกๆคนที่ เขารักผม

ผมขอโทษครับ ที่ทำให้แบบ ผิดหวัง
ขอโทษที่ผม มีสติไม่เพียงพอ
ขอโทษโรงเรียนอัสสัมชัญ
ขอโทษ คณะวิทยาศาสตร์การกีฬาจุฬานะครับ ที่ทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียงไปด้วย
รวมไปถึง ผมขอโทษ
เพื่อนที่จะต้องมาโดนอะไรแบบนี้
สีขอโทษ ที่แบบ รู้ว่าแค่นี้ก็ช็อกอยู่แล้ว ต้องมาโดนกับผมไปด้วยอีก
ขอโทษ ขออโหสิกรรม กับสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะครับ
ผม ผมรู้สึกผิดมากแล้วครับ ผมแย่มากแล้วครับ
ผมขอปรับปรุงตัวนะครับ
ผมขอ ปรับตัวสมัย ให้ดีขึ้น
ส่วนเรื่อง ค่า ที่จะต้องรับผิดชอบน้องบอย
ไม่ต้องห่วงนะครับ ผมยืนยันเหมือนเดิม
ผมจะรับผิดชอบน้องบอย รักษาพยาบาลน้องบอย
อย่างเต็มที่เต็มกำลังที่ผมจะทำได้
ขอบคุณนะครับสำหรับ ทุกคำติ ทุกคำเตือน
สิ่งที่เดินทางมาถึงผม
ผมจะเอาคำเหล่านั้นไป ไปแก้ไขตัวเองครับ
ผมผิดจริงๆผมขอโทษจริงๆ
ผมขอโทษนะครับทุกคน
ผมอยากจะให้ทุกๆคนอโหสิให้ผมด้วยนะครับ
ความรู้สึกบอยนะวันนี้คือ ทนไม่ไหวกับกระแสสังคมที่ค่อนข้างรุนแรงใช่ไหมคะถึงออกมา กระแส
สังคมไม่เกี่ยวครับ ผมรู้สึกผิดจากตัวผมเอง
ผมรู้สึกผิดจากข้างในของผมเองครับ
สิ่งที่มันเกิดขึ้นทั้งหมดตอนเนี้ย มันเกิดขึ้นจากตัวผม ที่มีสติไม่เพียงพอ

กับครอบครัวของบอยบ้างไหมคะ คุยครับ ผมพยายามติดต่อน้องบอย คุณแม่น้องบอย
แต่ ไม่เป็นไรครับเขาเขาคงจะโกรธผมมาก
ก็ไม่ ผมพยายามไปหาที่โรงพยาบาล แต่เขาก็ไม่ได้ ออกมารับ
ไม่เป็นไรครับวันนี้ผมผมรู้สึกผิดแล้ว

ผมเลยไม่ไม่อยากเอาอะไรกับน้องเขาแล้วครับ
ตรงนี้เราถ่ายเพราะว่าอะไรครับ
ผมก็กลัวครับ ผมกลัว ผมกลัวว่า แม่ เขาจะแบบ ผิดสัญญาหรือเปล่า
ผมเลยกลัวแต่ผมกลัวจริงๆ
แสดงว่าเราอาจจะไม่ไว้ใจเขาหรือเปล่าครับ

กลัวครับผมขอโทษครับ ก่อนหน้านี้ค่ะเราทราบกันมาตลอดว่าเป็นคดีที่มีการแจ้งความกลับแต่วันนี้น็อตยืนยันว่าไม่ได้แจ้งความกลับแต่แรก ครับผม

ผม ไม่ไม่เอาความผิดอะไรกับน้องเขาแล้วครับ
แล้ววันนี้มาตำรวจมาพบตำรวจด้วยเรื่องอะไร

ให้ปากคำครับ ตำรวจมีการซักถามในประเด็นอะไรเพิ่มเติมคะ ก็
ประเด็นนี้แหละครับว่าแบบ ยังไง อยากจะแบบ เอาความหรือไม่เอาความ

ผมยอมแล้วครับผมผิดจริง

รณีใช่ไหมคะ ไม่ใช่การถอนแจ้งความใช่ไหม
ร้อยไหมครับ ครับ แต่ทำไมแต่ทำไมถึงตำรวจถึงได้เชิญเรามาในพบได้ได้ในวันนี้ฮะ ทั้งทั้งที่เราไม่ได้ถอนเราเราไม่ได้แจ้งความตั้งแต่แรก มา

ว่าคดีมันจะเป็นยังไงต่อไป

ครับ ขอโทษที่ทำให้มันเป็นแบบนี้
ขออโหสิกรรมให้ด้วยนะครับ
กระแสตอนนี้มันไปถึงครอบครัวเรายังไงบ้างครับตอนนี้
โอเคไหมครับ จะขออนุญาตแล้วเนาะ ในส่วนของ
เราคิดไหมครับว่าการที่ชีวิตเรามาถึงตรงจุดนี้ได้เป็นเพราะ
ในวันนั้นเราเองและก็ทนายครับ
ได้ออกมาพูดหรือให้สัมภาษณ์
ทุกวันนี้มันมันอยู่ที่ผมคนเดียวครับ

ขอให้ความผิดอยู่ที่ผมคนเดียวครับ

เดี๋ยวถ้ามีโอกาสผมฝาก

ผู้ใหญ่ทุกๆคนที่มีเกี่ยวข้อง
หลังจากนี้ไปเราจะวางแผนชีวิตตัวเองยังไงต่อ ก็ ผม
คิดว่าผมอาจจะไปปฏิบัติธรรม

ว่าผมจะช่วยเหลือมาตลอดอย่างเต็มที่
แต่บางทีมันอาจจะมีอะไรที่ไม่เข้าใจไม่เป็นไรครับ

พี่ยังพูดไม่เสร็จเลย จะรีบไปไหน ไปไหนอะ เรียนถามนิดนึงว่า วันเนี้ย
ว่าอยากจะยอมความไม่เอาผิดอะไร
แล้วครับ มาให้ปากคำเพิ่มเติมครับ สามารถยอมความได้เหรอคะ?
หมายถึงว่าไม่เอาไม่เอาผิดครับ ครับ ไม่เอาผิด หมายถึงว่าเราไม่ยืนยันกับตำรวจว่าเราจะไม่เอาผิด ในทุกกรณีถูกไหมคะครับ ครับ
ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจแจ้งว่าไงบ้างคะ ก็ลงบันทึกไว้เพิ่มเติมครับ
ขอบคุณนะ ครับขอบคุณ นะครับนะครับลูกครับขอบคุณนะ ครับในส่วนของรถในส่วนของรถของเราเนี่ยได้คืนมาหรือยังครับ
ขอบคุณมากนะครับพี่ๆขอบคุณมากนะครับขอบคุณนะครับ ตำรวจ เมื่อไหร่คะ รถของเราได้คืน มาหรือยังฮะ
ไม่ทราบครับเรื่องเรื่องนั้นเดี๋ยวขอให้เป็นทางตำรวจแจ้งเนาะขอบคุณนะครับ
ขอบคุณมากเลยครับ ขอบคุณนะครับ ตำรวจมีแจ้งคดีเพิ่มเติมไหมคะ ไม่มีครับ ณตอนนี้ยังสองข้อหาเหมือนเดิมใช่ไหมคะ
ขอบคุณ นะครับ พี่พี่ รบกวนเดี๋ยว ตรงตำรวจตำรวจนะขอบคุณนะครับ